ไก่จ๋าแม้ว่าฉันต้องผิดหวัง
ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง
จงลืมความหลังเมื่อวาน
เปรียบเหมือนลบรอยชอกบนกระดาน
โปรดจงรักเขานานๆ
ลืมฉันเสียเถิดไก่จ้า
ให้ไว้กับเราเปิดได้ร้องเพลงนี้นะครับไก่จ่าจากสา
สัญญานอกจากเป็นเพลงเก่งแล้วยังเป็นเพลงเป้าหมายด้วยค่ะคุณป่า
ถ้าเพลงนี้ร้องได้แหม ได้พาคุณแม่ไปชมดอกบัวแน่นอนค่ะ
ยินดีไปกับคุณปูแล้วก็คุณแม่ด้วยนะครับที่ได้มีวันนี้
ได้ครับจะพยายาม เอาละครับ มาถึงเพลงที่สามนะครับ
มีมูลค่าสี่หมื่นบาทคุณปูร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สามนะครับ มูลค่า
สี่หมื่นบาท คุณปูร้อง
ได้เลย

ครับ

ร้องได้ให้ล้าน

ทำ ตามเป้าค่ะที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกว่า ขอบคุณครับ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

เพลงเก่งของเขาเองนะครับที่เปิด

สายันสัญญานั่นเอง
พี่ปูตอนนี้รู้สึกอะไรบ้างคะ

เราอยากรู้ความรู้สึกในใจของพี่
สิ่งที่ดีใจมากที่สุดเลย

อยากเห็นให้แม่ถอดแว่น

ดวงตาที่มีความสุขของแม่ครับ
ที่จะช่วยแม่

ครับ ขอบคุณครับ

ได้มีความสุข มีรอยยิ้ม นะครับได้เห็นดวงตาของแม่
ดวงตาที่ เปี่ยมไปด้วยความสดชื่น ที่ ลูกทำให้กับแม่

คุณปูครับจำได้ไหม
ครั้งสุดท้ายที่พาคุณแม่ไปออกไปข้างนอกไปเที่ยวเนี่ยเมื่อไหร่
วันที่หนึ่งพฤษภาคม
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั่นไปที่ไหนครับวัน
ไปที่ไหน ไปโรงภาพยนตร์ครับ

เรื่อง จักรแลนครับ หนังเรื่องนั้นที่ผมพาแม่ไป ดูอะ อ่าฮะ
เพราะว่าผมแสดงอยู่ข้างในนั้นด้วย
คุณแม่ดูแล้วคุณแม่ว่าไงคะภูมิใจไหม

เขาบอกว่าจะพาแม่ไปดู อ่าแม่ก็เอออยากเห็นอยากดู เขาก็สนุกดี ค่ะ

พูดครับพูดผู้กำกับก็คือพี่หม่ำ พี่หม่ำ
หนังจบออกมาจากโรงปุ๊บลูกชายเล่นไงเดินแอคเลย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
ขอบคุณค่ะที่ดักมุกให้ แหม ตบ เก่ง ค่ะ แม่ ได้ไปแล้วสี่หมื่น แน่ๆนะครับอยู่ในกระเป๋าอุ่นๆก็มาถึงเพลงนี้นะครับ เพลงที่สี่เพลงนี้มีมูลค่า หกหมื่น บาทนะครับ

ตรีมาแนวนี้แน่นอนครับน่าจะมียี่สิบปีสามสิบปีขึ้นไป
แต่อันนี้ก็ถือยังพอคุ้นไม่เหมือนเพลงแรกที่พี่ปูได้
คุ้นไหมฮะ ในฐานะเคยเล่นดนตรี คุ้นครับ

มั่นใจก็ได้แต่ถ้าเกิดพลาดขึ้นมาสี่หมื่นที่มีอยู่ครับ
มันไม่ใช่สี่หมื่นแล้วมันจะเหลือแค่สองหมื่น
แต่ถ้าได้ก็ได้เพิ่มมาอีกสองหมื่น
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สี่นะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
คุณปูจะสู้หรือจะหยุดครับ

ในเพลงนี้คุณปูจะใช้หรือไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ เข้าใจอยู่ว่า

และคึกคักพลังงานด้านบวกมันทำงานอย่างเต็มที่มาก
ให้มันบวกต่อไปนะพี่นะอย่าลืมว่าถ้าร้องผิดปุ๊บเหลือครึ่งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้ให้มันไม่ผิด นะตั้งสมาธิให้ดี ครับผม
คุณแม่อวยพรหน่อยดีกว่า
ปูเดินเดินมาถึงตรงนี้แล้วก็ขอให้โชคดีนะแม่เอาใจช่วย ขอให้โชคดี
ตะโกนดังให้เป๊กฟังหน่อยว่าเราต้องทำให้ได้

อีกคำหนึ่งสู้

จะหมดแรงเพราะตรงตะโกนนี่แหละ
กำลังใจมาเต็มที่นะครับก็ขอให้โชคดีนะครับขอให้สำเร็จ

มาถึงเพลงนี้ครับเพลงที่สี่นะครับเพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง มาครับ
เพลอใจไฟปองจึงมองมน
เสียดายที่เกิดมาจน
สู้ทน ฟัง
คำเย้ยมา เสียดสีทิ่มแทงในใจ ผลักไสให้ไปไกลตา
ข้ามีก็เพียงดอกหญ้า เจ้าดอกฟ้างามเด่น
ชาวดิน ยุพิน จึงมองไม่เห็น
ชื่นชมชาวฟ้าใช้เงินตราเช้าเย็น
เจ้าเพลอลงเล่น เอารักเส้นเงินตรา
สักวันเจ้าคง
คิดถึงพี่
คิดถึงรักเก่าเรามี
เจ้าพลี รื่นรมสมอุรา
พอดรักกันเพียงลำพัง ต่างหวังเพียงวาจา
สี่ปีไม่มีคุณค่า
วาสนาพี่ต่ำ
คิดหาคนช่วยปลอบใจ
นี่ชะไหนแผลใจลุกลาม
รักต้องติดลบเมื่อได้พบคนงาม
ปวดใจเช้าคำทวนรักพร่ำก่อนเคย

ร้องได้ให้ล้าน